คุณผู้ชมคะพูดถึงเมนูที่กลายเป็นหลายคนพูดถึง
ก็คือเมนูผัดกะเพรา

ใช่ค่ะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าอยากกินไง
แล้วก็ท่านผบสอรทีแรกก็ยังบอกนะ
บอกโอ๊ยเพิ่งออกมาจากถ้ำใหม่ยังกินไม่ได้

แต่ทีนี้คุณผู้ชมเราพาไปดูร้านที่ขายผัดกระเพรานะคะ
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านในตำนาน

ทีมข่าวของเราค่ะไปที่ซอยเพชรกะเสมสี่สิบ

สุดยอดกะเพราแล้วก็เป็นร้านในตำนาน
เป็นตึกหนึ่งคูหาแล้วมีลูกค้าก็ทยอยเดินทางมาสั่งอาหารนะ
แล้วเมนูผัดกะเพราของเขาก็มีให้เลือกเยอะเลย
ทีนี้ก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านค่ะ
คือคุณกรองแก้วปลอดรำ
เปิดเผยบอกว่าร้านนี้เปิดมาสักสองปีครึ่งแล้ว
เพราะว่าลาออกมาจากพนักงานบริษัทเอกชน
คือตั้งใจเลยจะมาขายข้าวผัดกะเพราอย่างเดียวเลย
แล้วลูกค้าก็จะมีทั้งนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน
มากินก็มีโทรสั่งให้ไปส่งก็เยอะ
แล้วทีนี้เธอก็บอกนะตามข่าวสิบสามคนมาตลอดเลย
แล้วตอนแรกที่รู้ว่าหายไปยังหาตัวไม่พบเป็นห่วงนะ
เพราะว่าน้องสิบสองคนคืออายุไล่เลี่ยกับลูกของเธอ
แต่ทีนี้พอรู้แล้วว่าเจอที่เนินนมสาวก็โล่งใจระดับหนึ่ง
แต่ยิ่งพอมารู้อีกว่านำตัวน้องออกมาได้แล้วก็สบายใจ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอสิกลืนน้ำลายเอื้อกเลย
คือทีมข่าวถามบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณกรองแก้ว
มีโอกาสจะทำเมนูผัดกระเพราให้กับน้องทีมหมูป่า
คุณพี่กองแก้วเขาก็พาเลยนะจูงมือไปดูในครัวเลย
เอาส่วนประกอบเอาเครื่องปรุงก่อนบอกว่า
เดี๋ยวก็จะมีไก่ขีดครึ่งแล้วก็เอาพริกเอากะเพรา
ใส่เครื่องปรุงไปปั่นให้ละเอียดเลยนะ
หลังจากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบไปคลุกเคล้า
แล้วก็ใช้ช้อนตักทำเป็นแผ่น
กุ้งเอาไว้ตรงกลางปั้นเป็นก้อนกลม
แล้วก็ไปคลุกเกล็ดขนมปัง
หลังจากนั้นก็เอาไปทอดไฟปานกลางนะคุณผู้ชมครับ
พอเนื้อมันใกล้สุกแล้วก็เลยเร่งไฟ

คุณอาริยานี่บรรยายซะแบบ

เนี่ยพอเป็นก้อนแบบนี้แล้วเนี่ยนะ

ตามด้วยเอาใบกะเพรามาทอดให้กรอบเลย
เท่านี้ไม่พอคุณผู้ชมเห็นถ้วยตรงกลางไหม

ใส่กระทะใส่พริกใส่เครื่องปรุง ครับ

หลังจากนั้นค่ะคุณพี่กรองแก้ว
ตักข้าว หนึ่ง กิโลกรัมใส่ถ้วยนะ

นอกจากนี้เนี่ย คุณพี่กรองแก้วก็ยังทำเมนูเพิ่มเติมด้วย
ก็คือผัดกระเพราหมูกรอบผัดกระเพรารวมมิตร

เอามาราดใส่ในถาดค่ะ
หลังจากนั้นเอาไข่เจียวเอาไข่ดาว

บอกว่าเนี่ยที่เอามาให้เนี่ยชื่อเมนูผัดกะเพราลูกบอล
แล้วก็ถามว่าทำไมทำไมถึงทำกะเพราลูกบอลเขาบอกว่าน้องชอบเตะฟุตบอลไง
ส่วนกะเพราหมูกรอบแล้วก็กะเพรารวมมิตรเนี่ยเชื่อว่าทั้ง สิบสาม คนต้องชอบแน่นอน
เพราะว่านี่คือไฮไลท์ของร้านที่เด็ดสุด
แล้วก็ถามบอกอีกเมนูนึงล่ะคะกะเพราหนอนดักแด้ล่ะคะ
ทำไมถึงเลือกทำเมนูนี้ให้กับน้อง
คุณพี่เขาบอกว่าก็ต้องการให้น้องได้กินไง
จะได้ไม่ลืมธรรมชาติบ้านเกิด เออ แล้วทีนี้ทีมข่าวก็สังเกตไง เออใช่
พยายามว่ามันมีเครื่องปรุงวิเศษมันมีสูตรลับอะไรไหม
ปรากฏว่าเห็นใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวแค่นั้นเอง
แต่ทำไมรสชาติอร้อยคุณดูสิดักแด้ตัวเป้งเลยอะ
โอ้โห น่ากินฮะ
คือน้ำลายแป๊บนึงไปฟังเสียง พี่เขาก่อนเหตุผลที่ทำกะเพรานี้ค่ะครับ
แต่อันนี้พี่ตัดสินใจเลือกให้น้องเลย
อันดับแรกเนี่ยเป็นกะเพราหมูกรอบซึ่งมันเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้าน
มันเป็นอะไรที่ชื่อแบบนำชื่อให้กับทางร้านก็คือกะเพราหมูกรอบตัวนี้นะคะ
ซึ่งคิดว่าเด็กๆน่าจะชอบกรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็กะเพราอย่างที่สองเป็นกะเพรารวมมิตร
ซึ่งในนี้จะมีหมูสับ มีทะเล มีกุ้ง
เพราะว่าอันนี้ตามความคิดเองคิดว่า
หนึ่งลูกค้าที่นี่สั่งเยอะมากแล้วก็น่าจะเป็นที่ชอบของเด็ก
เพราะเด็กส่วนใหญ่ชอบทานกุ้งชอบทานทะเลเป็นปกติอยู่แล้ว
แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเพื่อนน้องเลย
กลัวเดี๋ยวน้องจะมาทานข้าวที่ร้านพี่แล้วลืมบ้าน
ลืมเชียงรายลืมลืมความเป็นภูเขา
ก็เลยคิดถึงหนอนไหมตัวดักแด้เนี่ยค่ะ
ก็เลยเอามาผัดกะเพราซะซึ่ง signature ของที่นี่ก็คือ
เนื้อตัวดักแด้มันจะกรอบมันแล้วมันก็หอม
แล้วมันก็เคลือบด้วยซอสของกะเพรา
ก็เลยคิดสามอย่างเนี่ยค่ะให้น้องทาน
ค่ะแล้วส่วนส่วนตัวนี้สำหรับน้องๆโดยเฉพาะกะเพราบอล
น้องเป็นนักฟุตบอลเนอะเราก็เลยคิดว่าเออมันมันต้องมีอะไรที่แบบว่า
ความเป็นตัวตนของน้องอยู่ก็เลยทำกะเพรากะเพราบอลเนี่ย
ให้เด็กได้ทานแล้วก็คิดว่าวัยของน้องกำลังเท่า
อายุเท่ากับลูกชายเนี่ยน่าจะชอบของทอด
แล้วแต่ว่าเราก็ยังคงความเป็นกะเพราที่น้องอยากทาน
ตอนแรกจะใช้เนื้อหมูป่าก็สงสารน้องเขา
เนาะจับเขามาปั้นกลมๆซะมันก็จะไม่น่าทานเลยจับไก่แล้วกัน อืม
นี่แล้วก็คุณพี่กรองแก้วบอกด้วยนะบอกว่าเมนูที่ทำให้เนี่ยนะ
สำหรับน้องหมูป่าเลยถ้ามากินไม่คิดเงินเลยค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าเมนูที่เยอะแบบนี้เป็นถาดเบอร์เรอร์เนี่ย
น้องกินหมดแน่นอนซึ่งพี่กรองแก้วบอกว่า
ก็ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้ทั้ง สิบสาม คน
รวมถึงขอบคุณโค้ชด้วยที่ดูแลเด็กแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอยากให้น้องเนี่ย
นำประสบการณ์ที่เจอมันเป็นเครื่องเตือนใจ
ให้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทแล้วพี่เขาก็บอกมาด้วยนะคะว่า
ถ้าน้องออกมาครบปลอดภัยแบบนี้แล้ว
หลังจากนี้นะลูกค้าที่จะไปที่ร้านเนี่ย
มีโปรโมชั่นเป็นผัดกะเพราให้กับลูกค้าที่มากิน
ราคา สามสิบ บาททุกจานนะจ๊ะ ไปกันได้
ย้ำย้ำย้ำซอยเพชรเกษม สี่สิบสอง ค่ะ กระเพราในตำนาน
พูดถึงเรื่องอาหารนะนอกจากจะเลี้ยงน้องแล้วใช่ไหม
เขามีร้านอาหารใจดีที่เปิดเลี้ยงให้ประชาชน
แล้วก็จะเลี้ยงให้หน่วยซิลด้วยนะที่สัตหีบชนบุรี
เขาบอกเขาจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงหมู

หน่วยซิลออกมาได้เพราะเป็นฐานทัพเรือใช่ไหมนะครับ
ส่วนวันที่ สิบสอง กรกฎาคมพรุ่งนี้
เขาจะเปิดเลี้ยงอาหารให้กับประชาชนทั่วไปด้วย
เพื่อเป็นการรำลึกถึงจ่าเอกสมานกุนันด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการทำความดีเพื่อให้บุญนั้นส่งไปถึงจ่าเอกสมานด้วยนะฮะ
นี้ที่สัตหีบนะครับ
ก็มาบอกต่อคุณผู้ชมพี่ทิศเป้เลยพูดไม่ได้เลย
หิวครับกรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหจำได้คำนี้ผมว่าต้องไปเพชรเกษมแน่นอนเลย